โอ้โห นึกว่าจะเบากันสักวันไม่เบา กันสักวันี เลย ชูวิทย์ขู่ฟ้องสิทธา ไม่มหรอกเออ
ลั่นไม่กลัวพวกลอบกัด ตั้งแต่ถุงเงิน แถลงไปไถไป ครับ อ๋อ
แล้วก็มาเรื่องของอะไรอะแถลงข่าวค่าแถลงข่าวสามแสน ใช่
เมื่อวานเนี้ย ภาพรวมมันเป็นยังไงกันบ้างนะไปฟังก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูทิศทาง
คือจู่คุณโผล่มาเนี่ย คุณต้องมีเบื้องหลังแน่นอน
ในขณะนี้มันมีกระบวนการที่จะเล่นงานผม
ทั้งทนาย ทั้งสื่ออาวุโสหลงยุค หลงอำนาจบารมี

ฟ้องกับ ทางกฎหมายผมสู้ ทางสังคมผมสู้ทางสื่อผมสู้
ผมสู้ทุกทางฝากไปบอก หมารอบกัดต่างๆ
ผมพร้อมจะกัดตอบ และพูดสั้นๆว่า กูไม่กลัวมึง
ผมขอใช้อนุญาตใช้คำอย่างที่พี่เคยใช้กับลูกทุกคนได้ไหมอะ
ทำหน้าอย่างเงี้ยนะแล้วบอกว่า กูไม่กลัวพี่
ผมไม่ใช่จะไปจองล้างจองผ่านพี่หลาย ๆ คดี
ได้ข่าวพี่จะฟ้องผมร้อยล้านผมมีเงินไม่ถึงร้อยล้านหรอกครับ
นะเบาๆหน่อยฟ้องสักสามสิบ สี่สิบอะไรอย่างเงี้ย

ขิงก็ราคาก็ไม่ยอมฮะ เพราะว่าขาก็แรง
เมื่อวานนี้นายชูวิทย์กระมวลวิสิตไปที่ศาลอาญาไปกับ
ทนายความจะคิดเงินค่าแถลงข่าวและใช้สื่อเป็นเครื่อง
มือซึ่งเรื่องนี้สภาธนายความนะครับหรือว่าสมาคมสื่อ
ควรพิจารณา เพราะทนายความต้องใช้ความสามารถใช้พยาน
หลักฐานในการว่าความแต่ปรากฏว่าทนายตั้มกลับไปใช้การ
แถลงข่าวใช้สื่อเป็นเครื่องมือซึ่งนั่นไม่ใช่วิถีของ
ทนายความโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาบอกว่าตัวเองเป็นทนาย
ประชาชนนะครับซึ่งมันไม่ใช่แล้วบอกด้วยว่าสิ่งที่เกิด
ขึ้นขณะนี้เนี่ยมีความพยายามจะปิดปากเขาหมายถึงคุณ
ชูวิทย์อะนะ มีทั้งทนายพวกหิวแสงนักร้องเรียน คุณชูวิทย์
ระบุว่าใครฟ้องผมมาผมก็จะฟ้องกลับ จะสู้ในทางกฎหมาย
ผมพร้อมสู้ทุกทางและฝากไปบอกหมารอบกัดว่าผมพร้อม
จะกัดตอบและย้ำชัดว่ากูไม่กลัวมึงอย่างที่เขาพูดไป
เมื่อสักครู่ครับ คุณผู้ชมฮะ คือถ้าจะสังเกตเมื่อวาน
คุณชูวิทย์มีมีช็อตนี้เท่านั้นแหละที่ดูจะดุดันหลังจาก
นั้นยืนหลังยืนหลังใครอะยืนหลังทนายเปี๊ยกฮะ คือคุณชูวิทย์
พูดไม่เยอะไม่ได้ดุดันเหมือนก่อนเพราะว่าทนายเปี๊ยก คน
จะมีการคุยกันแล้ว ถ้าเรื่องคดีพี่ชูวิทย์ปล่อยผม นะ ค่ะ
พี่อย่าพูดเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องคดีเองและ
จะเตรียมฟ้องทนายตั้มด้วยหากแถลงข่าวอะไรที่ทำให้คุณ
ชูวิทย์เสียหายเข้าข่ายหมินประมาทหนึ่งครั้งเรียกหนึ่งร้อยล้านเข้า
เข้าหมินประมาทหนึ่งครั้งเรียกหนึ่งร้อยล้านไปเรื่อยๆครับ
ก็หลังจากนี้ไปนะครับ อยากจะบอกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยแกจะ
ให้สัมภาษณ์แล้วนะ เพราะผมบอกแล้วว่านับตั้งแต่วันที่ผม
มารับหน้าที่เป็นทนายความให้คุณชูวิทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ผมไม่ให้คุณคุณชูวิทย์สัมภาษณ์ไม่ใช่ว่ากลัวนะไม่ใช่ว่ากลัว
แต่ถ้าหากว่าทนายตั้ม แถลงข่าวให้สัมภาษณ์ใส่ความพาดพิง
คุณชูวิทย์อีกนะครับเราก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดี
ทั้งทางอาญาและทางแพ่ง นะครับแล้วก็คุยกันแล้วว่าจะฟ้อง
ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ก็ตามสบายเลย คือต่อไปนี้คุณชูวิทย์ ไม่
โต้ตอบแล้วนะครับไม่ใช่ว่ากลัว แต่ให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
พิสูจน์กันบนศาล แล้วเอาข้อจริงมาสู่กันแล้วทนายตั้มก
ไปเจอในศาลแล้วกัน ทนายเปี๊ยกให้ข้อคิดไว้แบบนี้ผมไม่รู้เหมือน
กันว่าท่านให้ให้ข้อคิดใครนะ ท่านบอกว่า เราเป็นทนาย
สถานที่ทำงานของเราคือบนศาลว่ากันด้วยพยานหลักฐาน ไม่ใช่บนโซเชียลมีเดีย
เพราะศาลท่านไม่ฟังหลักฐานจากโซเชียลมีเดีย นี่ครับอนันต์ชัยชัยเดชฮะ
ส่วนการกระทำของทนายตั้มเนี่ยอันนี้ท่านแยกออกมาพูดนะ
ท่านบอกว่าเข้าข่ายผิดมัญญาต เพราะเป็นการยุยงส่งเสริมให้ฟ้องร้องกันโดยไม่มีมูลเหตุ อืม

นะฮะต้องดูต่อไปว่าวันนี้หนึ่งนะครับ
คุณชูวิทย์จะพูดเรื่องเรื่องตอบโต้ทนายตั้มน้อยลงไหม
กับสองทนายตั้มจะไปไงต่อ

คือเมื่อกี้ทนายเปี๊ยกก็ย้ำว่าจะไม่ให้มาให้สัมภาษณ์อะไรแล้ว
ฉะนั้นเราก็ถ้าตัดไปได้ก็คือตัดความร้อนแรงจากฝั่งคุณชูวิทย
ใช่ ใช่ คือฝั่งทนายตั้มแต่เดี๋ยวก่อนจะไปทนายตั้มนิดนึงนะจะบอกว่า แต่ฝั่งทนายตั้มนี่สิ
คุณชูวิทย์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าวันนี้โรงพยาบาลจะคืนเงินมาหกล้านถูกป่ะ
แล้วคุณชูวิทย์บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าไอ้เงินหกล้านอะ
ผมจะไปทำอะไรต่ออย่าช็อกละกัน
พอมันมีการทิ้งท้ายแบบนี้เราก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะยังไงนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่โต้ตอบแล้วนะ
ฝั่งทนายตั้มเมื่อวานนี้ ทนายตั้มก็ช่วงสายๆหน่อยค่ะ ทำไม
มาตั้งโต๊ะเลยมาตั้งโต๊ะแล้วก็มีการแถลง
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีสามแสนอะไรยังไงนะ
อันนี้คือทนายตั้มมาตั้งโต๊ะเพื่อที่จะชี้แจงกับสื่อมวลชน
ก็จะโต้กลับนี่แหละค่ะเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะใบเสนอราคา
ค่าแถลงข่าวต่อสื่อสามแสนบาทที่คุณชูวิทย์มีการเอามาโพสต์
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ซึ่งตอนแถลงก็มีการเนี่ยไอ้ชี้นิ้วอย่างเงี้ย
ทำท่าเรียนแบบคุณชูวิทย์ทำหน้าแบบตึงหน่อย
ครับ แล้วเมื่อกี้ประโยคที่คุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วอะไรนะกูไม่กลัวพี่ เออ ใช่ เออ เออ เอ๊ะ กูไม่กลัวพี่ ถ้ามีพี่ ถ้ามี กูแล้วต้องมีพี่อีกใช่ไหมเออ ถ้าถ้า ถ้าดอมจะเคารพพี่ก็อย่าใช้คำนี้ เออนะ ก็นี่ ไง ครับ ไม่แต่ว่าทนายตั้มน่ะเขาบอกนะเพราะว่าผมยังเคารพพี่อยู่เห็นว่าทำคุณประโยชน์กับบ้านเมือง ก็เลยเรียกพี่ ทีเนี้ยค่ะก็มีการชี้แจงว่าเอายังไงนะไอ้เรื่องนี้ต้องอ๋ออ๋อ
มาพูดเป็นเรื่องแรกเลย ใบเสนอราคาค่าแถลงข่าวต่อสื่อสามแสนทนายตั้มยอมรับนะ ใบเสนอราคาอันนี้มันเป็นเรื่องจริง
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นใบแค่ค่าแถลงข่าวอย่างเดียว จริงๆอะคือถ้าเกิดคดีไหนที่มันมีความเสี่ยง โดนแน่นอนเลย โดนฟ้องกลับแน่นอนทนายตั้มเนี่ยเขาจะต้องเรียกค่าส่วนนี้เผื่อเอาไว้ ไม่ได้เรียกเก็บทุกกรณี แต่จะเก็บเฉพาะลูกความที่มีกำลังยินดีจ่าย แล้วก็มีการยครับ อืม กตัว
อย่างด้วยนะว่าที่ผ่านมาที่เคยคดีที่เป็นข่าวดัง
อดีตรองนายกถูกไหมอันนั้นอะมีมีการเรียกเก็บแล้วมันมีช็อตที่ทนายตั้มพูดไปแล้วแบบเหมือนเสียงสั่นอะ เสียงสั่นแบบ เอาทำไมอะ มีอะไรเศร้ามีอะไรเศร้า
นี่ไงพูดย้อนไปถึงตอนทำคดีลุงพล
เอางี้ให้ฟังเองดีกว่าเสียงสั่นทำไมคะ
ตอนผมทำคดีลุงพลน่ะชีวิตผมลำบากมาก
เพราะว่ากระแสสังคมเนี่ยเกลียดชังผม
คือ พูดง่ายก็คือ
ตอนนั้นไม่มีงานจ้างมาประมาณหกเดือนที่ทำคดีลุงพลเลย
ลูกของผมเนี่ย ตอนนั้นก็เริ่มลำบากแล้ว
อยากจะกินอะไรผมก็ไม่มีเงินให้กิน

นี่แหละเป็นช็อตที่แบบ
นึกย้อนไปถึงตอนทำคดีลุงพล
อันนี้อันนี้ผมจะไม่ได้ไม่ใช่จะบอกทนายตั้มนะ
ผมจะหันมาสอนน้องสองคนผมเป็นนักข่าวกับเป็นท

อันนี้ผมบอกน้องสองคนนะผมไม่ได้บอกทนายตั้มนะ ค่ะ
อย่าไปกลัวคนเกลียดน้องทำงานตรวจสอบไป
นี่แหละทีนี้พอหลังจากช็อตนั้นแล้ว
ทนายตั้มก็มีการแบบอธิบายชี้แจงนะ
เรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการว่าความว่าเออก็ยอมรับแหละ
ว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาปรึกษากับผมเนี่ย
มันมีค่าใช้จ่ายแล้วผมก็เก็บสูงด้วยเพราะว่าอะไร
ผมแบบทุ่มทุ่มทั้งตัวลงไปด้วย

ถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตจะคุยกับลูกน้องทนายตั้มอะ ยี่สิบนาทีจ่ายพันหนึ่งอันนี้ถ้าเป็นลูกน้องนะ แต่ถ้า ยี่สิบนาทีพันหนึ่ง นั่นแหละ พี่ ต้องไปรวบรัดทำให้แบบรู้เรื่องที่สุดภายในยี่สิบนาที แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าเอาไม่ไม่คุยกับลูกน้องอะอยากคุยกับทนายตั้มเลยพี่จะคุย เออ ยี่สิบนาทียังเล่าต้นเรื่องไม่หมดเลย อ่า เออ ครับ
สิบนาทีเหมือนกันแต่พี่ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย แพงกว่ากันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าคุยทางโทรศัพท์มันไม่โอเค จะเห็นหน้าดีกว่าไปหาถึงบริษัทสิทธาลอเฟิร์มใช่ไหมครึ่งชั่วโมง สามพัน วางเงิน อืม ครับครับ แต่ก็ต้องบอกว่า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

มันก็มีกรณีที่แบบบางเพจอะเอาภาพของทนายตั้มนะใช้ชีวิตไป เที่ยวเมืองนอกด้วยอันนี้แ ต่งตัว อะนาฬิกาเรือนหนึ่งก็หกล้านละเสื้อสี่แสนเออสี่หมื่นกว่า อ๋ อใส่แบรนด์เนม ไหนไหนนาฬิกาไหนมันเรือนละหกล้านขอ พี่ดูเป็นขวัญตาหน่อยดิ ปา เต็กฟิลิปนี่ไงฮะ เออ ปาเต้ปาเต้ ปาเต้นั่นน่ะ เออเสื้อ เออมีฮู้ดนั่นน่ะตัวสี่หมื่นกว่า อ๋อเหรอ
กางเกงก็เหมือนกันตัวสี่หมื่นกว่าเป็นแบรนด์เนมไง
ครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวเท่าไหร่หกล้านสี่อะ
คืออันนี้ทนายตั้มก็บอกว่าจริงผมทำงานผมก็เหนื่อยนะ
ผมอยากให้ครอบครัวผมมีความสุขกินดี

ก็เงินที่ใช้จ่ายก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของผม

ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องดูไง
เพราะว่าทุกวันนี้นะเราทั้งสามคนอ่านข่าวที
ก็ต้องเข้าเพจของทนายตั้มที
เข้าเพจของคุณชูวิทย์ทีว่าเขามีการตอบโต้อะไรกันบ้าง
เมื่อคืนนี้ค่ะ คุณชูวิทย์โพสต์ในเฟซ มีเหรอมีเมื่อคืนยังมีอีกเหรอ?
มี เดี๋ยวดูสิภาพโพสต์นี่นี่นี่นี่
แล้วเขียนข้อความทนายสีเทา นั่งอยู่ในเหมือนกับแบบเหมือนกับที่นั่งไม่รู้โรงหนังหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม
คือเขียนข้อความบอกว่าทนายที่ดีได้รับเงินค่าว่าจ้างในการว่าความให้ลูกความมากน้อย
แล้วแต่มาตรฐานของทนายและลูกความแต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกัน
ค่าทนายก็ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับคุณธรรมของทนายเป็นสำคัญ
แต่การอาศัยสถานะทนายแล้วไปเก็บเงินค่าแถลงข่าว
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอในชีวิตผมทนายตั้มเป็นคนแรกที่เคยพบ
ผมเป็นคนสีเทาเรื่องที่เอามาตีแผ่มาจากแหล่งข่าวเทาของผม
จะไปบอกใครให้รู้ก็ไม่ได้มันผิดวิสัยจริยธรรม
อันนี้ไม่ใช่จริยธรรมนะเขา เล่นคำจริยเทาของผมเป็นอย่างมาก อ่า
หากเป็นโจรก็มีจิตใต้สำนึกได้เหมือนกันไม่ใช่มีเฉพาะในคนดี
แต่ทนายที่ใช้สื่อเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตัวอย่างแยบยนต์อย่างนี้
เรียกว่าผิดวิสัยและเท่ากับสื่อก็โดนหลอกใช้
คือทนายตั้มน่ะบอกเลยนะไอ้ใบที่คุณชูวิทย์เอามานั้นน่ะ
มันเป็น มันเป็นลูกความที่เขามายังไม่เป็นลูกความสิ
เป็นคนที่มาขอปรึกษากับทนายตั้มแล้วเสี่ยงมีความเสี่ยง
เพราะจะไปเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในตำรวจไซเบอร์
ทีนี้ค่ะพอมาเหมือนกับมาปรึกษาเบื้องต้น
ทนายตั้มก็เลยทำใบเสนอราคานี้มาผมไม่ได้บังคับเขา
ผมแค่ทำใบเสนอราคาให้ดูแต่สุดท้ายเคสนั้นไม่มีการว่าความนะ
ไม่มีการรับเป็นลูกความก็แปลว่าไอ้เงินสามแสนในเคสนั้นไม่ได้จ่าย

ครับ เมื่อวานนี้มีมีคนแชร์เรื่องผลประกอบการ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยผลประกอบการเป็นอย่างไร
ไปย้อนดูปี หกสี่ นะ ปีที่เขาส่งงบการเงินเนี่ยคุณผู้ชมบริษัทสิทธาลอเฟิร์มจำกัดค่ะ
เขากำไรสี่แสนบาท ส่วนปีหกสามเนี่ย ขาดทุนเป็นล้านนะ
เป็นล้านนะ แล้วปีหกสองก็กำไรหลัก สองแสน บาท เออมันก็ก็ ดูอาจจะ ไปเทียบกับ ค่ะ อา
การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ก็อาจจะดูขัดกันนิดหนึ่ง

หรือว่าปีหกห้าอาจจะผลประกอบการดีมากก็เป็นไปได้
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมนอกจากความขัดแย้งแล้ว
อย่าลืมว่าการที่เขาปะทะกันเนี่ยสองฝั่งเนี่ย
จะเริ่มมีชื่อหลุดออกมาชื่อในตำรวจ
หรือว่าชื่อคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรแบบนี้